ปัจจุบันเนี่ยใครก็ชอบไปลงนะหน้าทอง
นอกจากหน้าทองแล้วเนี่ยหน้าเงินก็มี
มนต์มาลงณหน้าเงินที่ มหาเทวาลัยพระพิฆเนศคุมังกะเจ้านี่
คือแบบเป็นเงินเต็มหน้าจริง

เป็นศาสตร์แห่งแบบธาตุเงินจะทำให้เราแบบปังครับ
นี่ไม่ใช่ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีนะครับ

เออนี่โอ้โหเรียกได้ว่าเต็มหน้าไปหมดเลยล่ะครับ

เนี่ยฮะพิธีลงนะหน้าเงินที่มหาเทวาลัยพระพิคเนตคุ้งบางกระเจ้า
เขาบอกว่าเงินอย่างนี้เต็มหน้าจริงมันเป็นศาสตร์ของธาตุเงินครับ
เขาบอกว่าจะทำให้การเงินเนี่ยเจริญรุ่งเรือง

ไหลมาเทมาแต่ไม่รู้เทออกมานะ
เทมา เอาบางคนเทมาเก็บไม่อยู่ไหลออกก็มี
ก็อยู่ที่วิธีการใช้ชีวิตของเราด้วยไง

เนี่ยเจ้าของคลิปเขารีบแซวตัวเองก่อนเลย

ที่เห็นอยู่เนี่ยลงนะหน้าเงินนะครับ

นี่ของแท้ อ่าเฮ้ย

นอกจากนี้ยังแซวอีกเยอะแยะมากมายแหละ
เขาบอกว่าถ้าจะให้ดีนะ

มันจะล้างไม่ออกแล้ว น่าจะฝังลงไป เออนานไป อะยังไงซะขอขอบ

นะ ชื่อ TikTok ว่า T A M O N ไม่แน่ใจอ่าน
ต้ามนหรือเปล่า underscore ซี เอช แปด เฮ้ยเพื่อนบ้าน น่ารัก อืม อ่า คือจะบอกว่าเขาก็เหมือนเอาเอาไปทำแล้วก็มาถ่ายทอดว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันไม่ได้มีแค่หน้าหน้าทองนะมันมีหน้าหน้าเงินด้วย
ชีวิตเราอยู่ได้ด้วย นะคะแต่ว่าหน้าทอง